ขอบตาดำเลยค่ะ สำหรับหนุ่มนิวชัยพลและภรรยานะคะที่โอ้โห
ถึงกับบนอุบกับพี่นักข่าวเลยว่า
เลี้ยงลูกชายคนแรกน้องทิวทัศน์มันไม่ง่ายเลยครับพี่

หนุ่มนิวเนี่ยเขารีวิวชีวิตคุณพ่อมือใหม่ว่า
อถึงมันจะเหนื่อยแต่มันก็มีความสุขมากเลยนะ
แล้วตอนนี้หนุ่มนิวก็กลายเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการกล่อมลูกไปแล้ว

โดยหนุ่มนิวเนี่ยเพิ่งจะพาครอบครัวไปเที่ยวนอกบ้าน
สัมผัสอากาศปลอดโป่งโล่งสบาย
ให้ทั้งแม่และลูกได้พักผ่อนเนาะ
ล่าสุดค่ะคุณพ่อมือใหม่ก็ได้ประกาศสิทธิ์จากคุณศรีภรรยาคุณเมษาบอกว่า
ปีหน้าเธอเธอเธอจะต้องปฏิบัติภารกิจปั๊มเบบีมีน้องคนที่สองให้กับทิวทัศน์ได้แล้วนะ
เอาล่ะงานนี้หนุ่มนิวจะว่ายังไงลองไปฟังกันหน่อยค่ะ
ทุกคนเขาเรียกว่าขู่มาแล้วว่าสามเดือนแรกนี่คือที่สุด
แล้วก็ที่สุดจริงๆคือแทบจะไม่ได้นอนเลย
พอเขาให้นมเสร็จปุ๊บผมก็จะมากล่อมต่อ
คือระหว่างที่เขาไปปั๊มนมเราก็ต้องเอามากล่อม
ปีหน้าครับปีหน้าครับอย่าเรียกคุณแม่โอเคไหม
เรียกว่าผมได้รับบัญชาการมาอย่างนั้น
เขาเป็นคนเกริ่นมาเราก็ตามนั้น

ล่ะเดี๋ยวรอเลยเบบีคนที่สอง
น้องของน้องทิวทัศน์ต้องมาแน่
คนแรกยังตาไม่หายค้ำเลย คนสองนี่ตาโบ๋เลยนะ
แต่ก็เป็นความเหนื่อยที่เขาบอกว่ามันมีความสุขมากจริง